แต่เรื่องข้อกฎหมายที่จะแจ้งข้อหา
ที่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวมีเรื่องของปลอมเอกสารสิทธิ์ด้วยเนี่ย

นายประยุทธ์เพชรคุณนะครับ

กรณีของนายพีชเนี่ยต้องรอดูสำนวนของทางพนักงานสอบสวนอย่างละเอียดก่อน
แต่ขอให้ความเห็นทางกฎหมายในเรื่องนี้นะครับว่า

เอกสารที่เป็นหลักฐานแห่งการก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนหรือระงับซึ่งสิทธิ์
ผู้ที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ถือว่าเป็นผู้มีสิทธิ์
ได้รับเงินรางวัลตามที่กำหนดไว้
และสามารถนำเอาสลากที่ถูกรางวัลไปขึ้นเงินได้
เพราะฉะนั้นสลากกินแบ่งรัฐบาล
จึงถือเป็นเอกสารสิทธิ์ตามกฎหมาย

อาจเป็นความผิดในหลายฐานความผิด
ทั้งเรื่องการปลอมเอกสารสิทธิ์เนี่ยอันนี้ก็โดนนะฮะ
เรื่องการอ้างเอกสารสิทธิ์ที่ตนเองทำปลอมขึ้น
ในการที่จะทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน
อันนี้ก็เป็นคดีอาญาโทษหนักด้วยนะแต่ละอย่างเนี่ย
จำคุกหกเดือนถึงห้าปีนะ
มีโทษปรับ หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทด้วย
แล้วก็มีเรื่องของการอ้างเอกสารปลอมเป็นบุคคลเดียวกัน
กับการปลอมเอกสารอะไรพวกนี้ซึ่งมีความผิด
เกี่ยวกับเรื่องของการอ้างเอกสารปลอมอะไรพวกนี้อีกนะ
หากข้อเท็จจริงปรากฏว่าในพีชเป็นผู้นำข้อมูลเท็จ
เรื่องที่มีผู้ถูกสลากรางวัลที่หนึ่ง เก้าสิบล้านบาท

การกระทำของนายพีชก็อาจเป็นความผิด
ฐานนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์โดยทุจริตด้วย
ก็จะทำให้มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

แล้วก็ยังมีเรื่องของช่อโกงอีก

ถือว่าเป็นการที่ทำให้ประชาชน
ผู้ที่เขาเข้าใจผิด
หลอกลวงเขาให้มาซื้อสลาก
อันนี้ก็ถือว่าช่อกงซึ่งตำรวจบอกว่าอันนี้แจ้งไปแล้ว
เรื่องของการนำเข้าสู่ข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์

เรื่องช่อกงนี่มีระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ
แต่ว่าในฐานช่อกงแล้วก็แจ้งความเท็จต้องวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยังต้องไปดูว่าในกรณีของนายพีชเนี่ย
อันนี้จะไปสู่ตรงนั้นได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าในพีช
หากินกับความศรัทธาและความเชื่อของคนไทย
จะเข้าข่ายฐานฟอกเงินไหม
เรื่องนี้นะครับทางท่านรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
มองว่ายังไม่เข้าข่ายครับ
ประการแรกเลยที่ชัดที่สุดก็คือว่าถ้าปรากฏข้อเท็จจริงว่า
มันเป็นการตัดต่อหมายเลข
เพื่อให้มันไปตรงกับเลขถูกรางวัลที่หนึ่งของงวดที่ผ่านมาเนี่ย
ลอตเตอรี่ต้องยอมรับว่าเป็นเอกสารสิทธิ์
เมื่อเอกสารสิทธิ์ไปตัดต่อหมายเลข
ภาษากฎหมายเรียกว่าปลอมบางส่วน
เป็นการปลอมเอกสารสิทธิ์บางส่วนก็ถือว่าเป็นการปลอมเหมือนกัน
อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยหก
นะครับ ก็คืออัตราโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี
ถ้าได้ความว่าเขาเอาลอตเตอรี่นั้นไปขึ้นเงิน
หรือไปใช้แสดงกับใครก็แล้วแต่นะครับ
ก็อาจจะมีความผิดฐานปลอมใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมด้วย
แต่ในแง่กฎหมายเนี่ยเขาจะบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยหกสิบแปด นะครับว่าถ้าปลอมด้วย ใช้ด้วยก็ให้ลงโทษกระทงเดียวก็คือ กระทงฐานปลอมเอกสารสิทธิ์
นั่นอยู่ในข่ายที่จะเป็นความผิดประการแรกตามที่วิเคราะห์จากที่ปรากฏทางสื่อนะครับ
การนำเข้าซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลที่มันปลอม
อันนี้เป็นไปตามพระราชบัญญัติ ว่าด้วย การกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ซึ่งแก้ไขปี หกสิบ อันนี้จะเขียนหลักเกณฑ์ไว้ชัดเจนในมาตรา สิบสี่ ครับว่า
ที่อยู่ในอยู่ในข่ายที่เขาจะถูกกล่าวหาได้
ในฐานะที่ โพสต์นะครับหรือนำเสนอเอกสารปลอมเนี่ย
ผ่านทาง ทางระบบข้อมูลคอมพิวเตอร์

หัวใจสำคัญก็คือจะต้องเป็นการหลอกลวงผู้อื่น
ด้วยข้อความอันเป็นเท็จ

ไปไปตัดต่อเลขว่าเป็นเลขที่ถูกรางวัล

ก็คือว่าหลอกลวงด้วยข้อความอันเป็นเท็จ

ควรจะบอกว่าเลขนี้มันไม่ได้ถูกรางวัลนะ

และผลของการหลอกลวง
ทำให้คนทั้งหลายหลงเชื่อตามที่ถูกหลอก

เขาเป็นพลเมืองดีซื่อสัตว์สุจริต
สุดท้ายมันจะเป็นครบองค์ประกอบความฉ้อโกง
คือมันเป็นประเด็นได้ไปซึ่งทรัพย์ที่ถูกหลอก
ซึ่งตรงนี้เราไม่เราไม่มีรายละเอียดทาง
ข้อที่จริงว่าเขาได้ทรัพย์อะไรใครไปไหม
มันจะต่างกับกรณีของคุณสมพงษ์เลือดทหารอยู่
ก็คือท่านรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
บอกว่าที่สุดแล้วก็ต้องรอสำนวนสอบสวน

โดยเฉพาะกรณีเรื่องของการปลอมเอกสารสิทธิ์เนี่ย
มันมีลักษณะของ๑การปลอมเอกสารสิทธิ์เป็นความผิด

หลอกลวงผู้อื่นได้มาซึ่งผลประโยชน์

การเอาเอกสารสิทธิ์ปลอมไปอ้าง

ก็ต้องดูว่าเป็นการหลอกลวงผู้อื่น
ทำให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์หรือไม่

เมื่อยี่สิบปีที่แล้วแท็กซี่คนดีที่หลอกลวงคนไทยเนี่ย

เพราะว่าคุณหลอกลวงจนแบบโอ้โหได้รางวงรางวัล
ได้เงินรางวัลอะไรเยอะแยะไปหมดอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ของในพีชเนี่ยก็ลักษณะหลอกลวง

อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมรองอธิบดีอายการ
ก็ให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญนะ
บอกว่ากรณีในพีชเนี่ยอาจจะเป็นช่อกงได้
เพราะว่าเป็นการหลอกให้คนอื่นเชื่อ

เป็นรายได้ที่ได้มาจากการหลอกเขา
อย่างตอนสมพงษ์เลือดทหาร
เงินรางวัลที่ได้จากช่วงเวลานั้นนะ
ประมาณสองแสนห้าร้อยบาท
ซึ่งสารก็จำคุกสามปีแต่สารภาพเหลือหนึ่งปีหกเดือน
ก็ติดคุกไปก็หนึ่งปีสองเดือน

แล้วสารท่านให้คืนเงินรางวัลที่ได้มา

แต่พีชเนี่ยแค่สองสามวันที่ขายหวยเนี่ย